เหตุเกิดที่สพขุขันที่จังหวัดศรีสเกต
คุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกอย่างไร
ดิฉันดูดิฉันต้องหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวอดทนอดกลั้นมากเลย
ทนคล้ายกับตำรวจที่เขาอดทนอดกลั้นในการทำหน้าที่เหมือนกันนะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปหน่อยนะครับ
นี่ เจ้าหน้าที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง ถอดเสื้อมาต่อยกูตบดาว โอเคได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้น้องเดี๋ยว จัดให้ เฮ้ยจับกูก็จับเลยไม่ต้องพูดมาก เออนี่แค่ส่วนหนึ่งนะ เออจริงๆน่าจะเอาคลิปมาตั้งแต่เริ่มต้นนะนะฮะ ค่ะ

แล้วก็ตำรวจก็พยายามจะแจ้งข้อหาแหละครับ
เพราะว่าจับกลุ่มผู้ชายคนนี้วัยสิบแปดปีเนี่ย
เนื่องจากขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เอามาสอบสวนที่โรงพักที่สพขุขันจังหวัดศรีสะเกดนี้นะครับ

แต่ตัวผู้ชายนะคุณนะเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือใดทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็แสดงพฤติกรรมอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ
พูดจาท้าทายตำรวจด่าตำรวจบ้างแหละนะครับ
บางช่วงก็ด่าลามปามไปถึงพ่อแม่ของตำรวจด้วย
แม้ตำรวจจะนำตัววัยรุ่นรายนี้ไปสงบสติอารมณ์ในห้องขังแล้ว
แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมหยุดด่านะคุณนะ
ไม่ช่วยนะลูกกลงไม่ช่วยอะไรเลย
เขาก็บอกว่ามาเดี๋ยวจะตะบันหน้าตำรวจนะฮะ
รวมทั้งคว่างปลาสิ่งของใส่ด้วยนะครับ
โอ้โหแสบแบบนี้นะฮะ

ตำรวจใช้วิธีในการโทรศัพท์ไปตามครูของชายวัยรุ่นคนนี้

เพื่อให้ครูมาช่วยหน่อยช่วยอบรมนะครับ

กระทั่งวัยรุ่นคนนี้ก็สงบปากสงบคำขึ้นนะครับ

อย่างไรเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ

ไปจับว่าผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์
ติดแผ่นป้ายทะเบียนมันก็ผิดกฎหมายใช่ไหมนะครับ

แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในโรงพักนี่แหละฮะ
และตำรวจได้ส่งฟ้องชายวัยรุ่นสามข้อหา
ก็คือหมินประมาทนะครับหมินประมาทเจ้าพนักงาน
ไม่ยอมเปิดเผยชื่อที่อยู่เพื่อปฏิบัติตามกฎหมาย
และไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชน

แล้วก็สารสั่งลงโทษแล้วนะคุณนะ
จำคุก สอง ปี ปรับ สองพันห้าร้อย บาท
แต่ให้รอลงอาญาโทษจำคุกไว้หนึ่งปี
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่นี่ครับ
สพขุขันที่ศรีสะเกด
ไปเจอกับผู้หมวดผู้หมวดใจเย็น

ผู้หมวดใจเย็นผู้หมวดอดกลั้น
บางคนในโซเชียลบอกว่าผู้หมวดพ่อพระ
เจอโจกลางแบบนี้ยังใจเย็นได้ขนาดนี้นะครับ
ร้อยตำรวจเอกอาภากรโสภา
เป็นรองสารวัตรปราบปรามสพขุขัน
เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าวันนั้นไปจับกลุ่มวัยรุ่นคนนี้
ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ดัดแปลงสภาพรถอีกต่างหากอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบ
แล้วก็ขับรถโอ้โหเสียงดังลั่นเลย
แว่นสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชน
ระหว่างที่คุมตัวมาสอบสวนผู้ต้องหาไม่ให้ความร่วมมือเลย
โอ้โหด่าผมอย่างนู้นอย่างนี้ท้าผมอย่างนู้นอย่างนี้
บอกให้ผมมาถอดเครื่องแบบมาสิเดี๋ยวจะต่อยให้ดาวกระจายเลย
ผมก็พยายามใจเย็นที่สุดนะครับ
ก็ต้องทำหน้าที่ตามกระบวนการทางกฎหมาย
และที่สำคัญนะผู้หมวดบอกแบบนี้
ผมยึดอุดมคติของตำรวจอ่า
อุดมคติที่ผู้หมวดยึดไว้คืออะไรไปฟังกันนะครับ
เสียงด่าพูดจาไม่ดีกับเจ้าหน้าที่

ได้วิทยุเรียกผมมาให้

กับเจ้าที่เขาเรื่องจะได้จบไป

แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือ

นี่แหละฮะโอ้ตอนให้สัมภาษณ์

ของผู้หมวดรายนี้ได้นะผู้หมวดอภากร

ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องตำรวจด้วยกันแหละฮะ

เหตุการณ์แบบนี้ตำรวจทุกนายจะเจอเป็นประจำ

ไม่ตอบโต้ก็จะทำให้ภาพลักษณ์

ของตำรวจไทยและขอฝากถึง

ว่าควรจะมีการศึกษาระเบียบ
กฎหมายที่จำเป็นในชีวิตประจำวันด้วย

เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขากระทำตามหน้าที่

นี่ครับนี่เป็นหนึ่งในแปดอุดมคติของตำรวจนะ
ถ้าจำกันได้นะอุดมคติด้านจริยธรรม

ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมาก
รับผลมุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญา
รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
และข้อที่สามก็คืออดทนต่อความเจ็บใจนั่นเองนะฮะ
หมวดบอกว่าผมยึดคำนี้ไว้ยึดคำนี้ไว้
เหมือนตอนที่คุยกับผู้ต้องหารายนี้เหมือนนั่งสมาธิ
แล้วก็คำนี้มันผุดขึ้นมาในหัว
ทนต่อความเจ็บใจอดทนต่อความเจ็บใจ
กระทั่งทำหน้าที่แบบใจเย็นแล้วก็ผ่านไปได้นะครับ

ทำไมคุณตำรวจแบบว่านิ่งมากใจเย็นมาก
ถ้าเกิดว่าเป็นเขานะป่านนี้จัดไปแล้ว